เราไปต่อที่อายุทยานะครับมีเหตุการณ์อุกอาจครับ
เพราะว่าความขัดแย้งในองค์กรนะฮะเอาไปดูครับ
เป็นสภาพรอยเลือดที่ไหลเปลือรถเต็มไปหมด
คือต้องขออนุญาตทำสีแบบให้มันอย่างนี้หน่อยนะฮะ
เพราะว่าสีมันแดงเนี่ยเลือดเต็มไปหมดเลย

คนที่ถูกทำร้ายคือพันธาตรี

กแก้มขวาก็หักเลือดไหลออกมาจากโพรงจมูกอีก
ในเสื้อที่ใส่อยู่ก็ร่องรอยเลือดเต็มไปหมด
คนเจ็บบอกว่าเขาก็ไปออกกำลังกาย
ไปวิ่งครับที่สนามเด็กเล่นของอบตท่าเจ้า

ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงกำลังจะมืดแล้ว

ซึ่งเป็นรองประหลัดเทศบาลตะบนท่ามเรือ
เอาเอกสารแฟมงานมาให้เซ็นพอดี
ก็เลยมีการเปิดประตูที่รถ

ยังไม่ทันจะเซ็นเสร็จนะฮะ
ชายชะกันสามคนสวมหมวกกันน็อกมาเต็มใบ
รุมทำร้ายเอาปืนตบที่หน้าหลายครั้ง
ผัดกันชกผัดกันตีอยู่อย่างนั้นนะฮะ

แฟ้มงานอยู่ในรถก้มไปเซ็นเนี่ย จะเอาให้ลูกน้อง ค่ะแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นลองเล่าให้ให้ฟังนิดนึงค่ะ พอเซ็นงานก็มาเลย ก็ มันมันมีอะไรมากระแทกอะ เราก็
หักแล้วก็ ดึงก็ดึง ดึงเสื้อขาด
ได้เห็นคนที่ทำร้ายร่างกาย เห็นก็สูงประมาณผมนี่แหละแต่ว่า

แต่เขาใส่หมวกกันน็อกใส่ชุดดำใส่เสื้อ

ชายสามคนที่มารูปร่างสูงใหญ่
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันรุมทำร้าย

เหตุผลเชื่อว่าน่าจะมีการ
ข่มขู่คุกคามจากบุคคลในองค์กรเดียวกัน

มีปัญหากันเรื่องงานเพราะว่าเขาเป็นคนตรง
ตรงไปตรงมาอาจจะไปขัดหูขัดตาคนในองค์กร

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทำเรื่องขอย้ายออกจากพื้นที่
แต่ว่าก็มาก่อมาโดนก่อเหตุซะก่อนนะครับ ค่ะ